ชื่อว่าเพชร อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำ
งามเสด็จสมเป็นเพชรเข้มข้น
เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อครับกับรายการเพชรดาราประกายเพชร
แน่นอนนะครับน้องๆทั้งหกคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาจน
สุดท้ายก็ได้หกเพชรหกเม็ดงามที่มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับ
เขาจะต้องต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคในวงการบันเทิงต่อไปเรื่อยๆ
ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆวันนี้เป็นการเริ่มต้น
จะอยู่ได้นานแค่ไหนจะอยู่ได้อย่างไร
ต้องคุณผู้ชมเป็นคนที่จะคอยอุ้มชูแล้วก็สนับสนุนพวกเขาเหล่านั้นนะครับ
วันนี้ทั้ง หก คนมีอะไรจะบอกกล่าวนะครับ
ขอบคุณหรือจะอำลาวงการนะฮะ

ครับผมผมเจมส์นะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนเลยนะครับ
ที่ติดตามผมนะครับเจมส์และพวกเราทั้ง หก คนนะครับผม
ครับสำหรับเบลก็ขอขอบคุณนะครับอ่า
ทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจจากทางบ้านและครอบครัวของเบลเองนะครับ

ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เชียร์บิ๊กและเพื่อนทั้งหกคนนะครับ
ปีใหม่นี้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ
ขอให้รวยรวยรวยรวยขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ
หนูก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ที่ได้ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ช่วยโหวตให้หนูด้วยนะคะ
ค่ะหนูก็จูจูนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆคนค่ะ
คนไทยทั้งประเทศแล้วก็เพื่อนพ่อที่อยู่ต่างประเทศค่ะ

มาถึงสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ
ก็ขอฝากตัวแล้วก็ทั้งหัวใจเลย
มอบให้สายวงการบันเทิงนี้ค่ะ
ก็จะทำให้เต็มที่นะคะ
แล้วก็จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังค่ะ
ค่ะ

เม็ดสำคัญของรายการเพชรดารา

เป็นผู้ให้ความสนุกสนานของรายการ

แต่แต่ แต่ว่า
เราตัดเพชรออกเหลือแต่ความฉลาด

เราจะ เรียนเชิญแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับ
คุณแอร์แล้วก็น้องๆทั้งหกคนนะครับ
ร้องเพลงแบบว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแบบ
สนุกสุขสันต์กันเลยทีเดียวนะครับ

จบด้วยเพลงปีใหม่ของพวกเขาทั้งเจ็ดคนนะครับ
วันนี้ลาไปก่อนกับเพชรดาราประกายเพชร

ขอให้รวยค่ะ

ของให้รวย
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆ
ใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วย
เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกห
ทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกข์จงย่อให้โศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอ

ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแรงปรี
ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวย

ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี
ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยอ้าว
ชาวนาขอให้รวยใหญ่
ชาวไร่ก็ให้รวย

ให้คนผ่านด้วยแรงบุญช่วย
งานหลวงเพิ่มพันไม่ขาด
งานราชก็ให้ไปได้สวย
มาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบา
ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติ
และไม่ลืมตองข้าวติดมือก็มาด้วย ขอให้รวย
ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีละขอให้
ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี
ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี
และขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี
ขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยรวย

อยู่ที่ไหนก็คือเพชร